เอาล่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของดาราเนี่ยนะนอกจากจะมาคู่กับธุรกิจแล้ว
สิ่งหนึ่งที่เขามาคู่กันตอนนี้คืออะไรรู้ไหม คืออะไรอะ
มูเตรูไม่มูอยู่ได้ไงคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยดาราคนไหนคนไหนคนไหนเขาก็มูกัน
เพื่อให้ชีวิตปังปังปังอย่างพี่หนิงปณิตาเนี่ยโอ้โห
บอกเลยว่าตั้งแต่มูเนี่ยนะปังจริงปังจังล่าสุดค่ะ
เข้มหัสวีไปขอขมาไอ้ไข่แล้วได้เลขปลายประทัดตรงตรง
ถูกลอตเตอรี่กันแบบยกแผงไปเลยจ้าเสียดายมากงวดนั้นน่ะ
ดูไม่ทันงานนี้เนี่ยแม่นิงแฮปปี้มากนะ
แต่ยังไงก็ไม่ลืมค่ะภารกิจเดินสายมูเตลู
ให้ละครบ่วงวิมาลาปังปังปังเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะ
แม่หนิงทุ่มทุนสร้างเกือบสามปีพี่แจ๊คนานมากนะ
ถึงขั้นยอมขาดทุนหลายล้านบาทเพื่อให้งานมันออกมาดีไง
ต้องมูใช่และเมื่อตั้งใจมูขนาดนี้แล้ว
ความเชื่อเรื่องมูเตลูให้ละครปังมันก็ขาดไม่ได้อืม
เชื่อไหมคุณผู้ชมก่อนละครออนเนี่ยพี่หนิงเนี่ยนะ
พาทีมงานไปทำพิธีบวงสวงมาแล้วสามที่
นี่ไง แล้วพอละครออนแอร์ไปแล้วยังไม่จบค่ะ
มีนัดกับพี่มดดำอีกขึ้นเหนือล่องใต้เดินสายไหว้พระขอพรกัน

เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่หนิงกันสักนิดนึงค่ะ

แต่ว่าจริงเนี่ยผู้จัดขาดทุนกันหมดช่วง
ช่วงทำงานในช่วงสถานการณ์โควิด
มันก็จะมีโมเมนต์แบบได้ฟุ้งเรื่องบท
เอาตัวละครตัวนี้มาเพิ่มตัวนี้มาเพิ่ม

ถ้ามีเวลานิงก็จะเดินสายไหว้พระอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
ขบงเขาเรียกเลขป้ายประทังประทัดแน่นอยู่

หนิงนี่แหละตัวซื้อเลยแต่เพียงแค่ว่าไม่พูดเท่านั้นเอง
เพราะว่าเวลาที่พูดไปมักจะไม่ค่อยถูก
แต่ถ้าไม่พูดแล้วก็แอบกินเงียบซื้อเงียบอย่างนี้

อีสานค่ะอีสานแล้วเดี๋ยวไปเหนือ
แล้วก็นั่นแหละประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้เป็นความเชื่อ เนาะ ประมาณ นี้เป็นความ เชื่อส่วนบุคคล

ทีนางก็ไม่บอก ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะไปดูเลขพี่หนิงที่ไหนเนี่ยบันเทิงไทย
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์